ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
เมื่อไรถึงพอ หรือฉันต้องรอให้ชิน
ให้เธอโผบินดมกลิ่นเกษรให้คุ้มให้พอ
รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ
น้ำตาฉันเอ่อคลอจึงไม่พอให้เธอเห็นใจ จบลงไปนะครับสำหรับเพลงที่สองมั่นใจไหม
วันหนึ่งพูดคำนี้กี่กี่ทีคะคุณกัน ก็พูดตลอด ยังไงหนูก็ต้องไหว มันเป็น

ตอนนี้ร้องไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณกันร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่
สองนะครับมูลค่า สองหมื่นบาท
คุณกันร้อง
โลกใจ

คุณกันร้องได้ให้ได้
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ค่ะ
ร้องได้แบบถูกทุกคำด้วยค่ะ
ในเพลงที่สองนี้ค่ะรับแล้วค่ะ สองหมื่นบาท สองหมื่นบาทครับ ผีเสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อน
สัญลักษณ์ของคุณกันเนี่ยเวลาดีใจ

ถ้าหนูไม่กอดลูกก็กอดตัวเอง นะ

ก็ทุกครั้งที่เหนื่อยหรือว่าทุกครั้งที่ลา
ทุกวันนี้ที่ทำให้มีพลังได้ก็เพราะว่า
มีเด็กให้กอดนั่นไงเด็กสวย

ชีวิตของคุณกันอยู่ได้เพราะว่าลูกเลยนะเป๊กเห็น
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูไม่มีพ่อมีแม่แล้ว

หนูไม่หนูไม่มีพ่อ
คุณกันณตั้งแต่ตอนที่ท้องแล้วหมอบอกให้เอาออก
แล้วคุณกันไม่เอาออก

ตัดสินใจถูกหรือตัดสินใจผิด

ณปัจจุบันบทเรียนในชีวิตมันเข้ามาเยอะมาก
เหมือนเคยถูกไล่ออกจากห้องเช่า
ที่อ่อนนุษย์ตอนนั้นไม่มีตังค์จ่ายเขา

เงินแค่พันห้าหนูไม่มีจ่ายเขา

สรุปหนูก็ต้องพาลูกไปอาศัยคนอื่นอยู่อีก

ถ้าแม่ยืนได้ด้วยตัวเอง

แม่จะทำให้คนอื่นที่เขาดูถูกหนูไม่ดูถูกหนูอีก
จะทำให้หนูมีทุกอย่างที่เด็กคนอื่นเขามี
จะทำให้หนูได้ไปทุกที่ที่เด็กคนอื่นเขาได้ไป
จะทำให้หนูมีความสุขในทุกวันทุกนาที

สิ่งที่หนูเลือกเป็นสิ่งที่ผิดพลาด

เงินทุนสู้ชีวิตที่ทางรายการของเรา
ยินดีมอบให้กับนักสู้ชีวิตทุกคน

เพลงที่สามนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

ไหวกี่เปอร์เซ็นต์
Nah.
ต้องไหวค่ะ ไหว
ค่ะไว้ พร้อมเลยไหม

มูลค่าสี่หมื่นบาทเหมือนเดิมนะครับคุณกัน
ถ้าบอกผมว่าหยุดก็รับสองหมื่น สู้ต่อก็มีสิทธิ์พลาด
ถ้าพลาดสองหมื่นที่มีอยู่เหลือหนึ่งหมื่นบาท
แต่ถ้าสำเร็จก็รับสี่หมื่นบาทและไปต่อนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
คุณกันจะสู้หรือจะหยุดครับ

และในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ค่ะ ใช้นะครับ

เลือกไปแล้วหนึ่งแผ่นนะครับคือแผ่นที่ห้านะครับ
เพราะฉะนั้นแผ่นที่หนึ่ง สอง สาม สี่และหกนะครับ

สิทธิ์เลือกได้สองแผ่นด้วยกันนะครับคุณกัน
เพราะฉะนั้นแผ่นแรกนะครับคุณกัน

องค่ะ สองนะครับ

มาดูกันสิว่าตัวช่วย
จะช่วยคุณกันได้มากแค่ไหน

ตัวช่วยแผ่นที่สองก็คือ

คุณกันจะโทรก่อนก็ได้
หรือจะเปิดอีกแผ่นหนึ่ง

เอาละครับเขาชื่อคุณอะไรนะครับ

เป๊กกี้แล้วก็ป่านุ่มสันติสุขค่ะ
เราโทรจากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะ

ตอนนี้คุณกันแม่น้องแก้มหอม
มาแข่งร้องเพลงกับเรา
แล้ว ก็มีปัญหา ค่ะ

ช่วยฟังอินโทรเพลงนี้ก่อนนะคะ

ฟัง
คุณจิตคะคุณมีเวลาคุยกับคุณกันหนึ่งนาทีเชิญค่ะ

ออจิ๊ดเพลงอยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้
มันจะมีท่อนหนึ่ง อะพี่ไม่เข้าใจ አዎ።
บอกกันตรงๆสักคำหรือบอกตรงๆสักคำนี่แหละ
บอกกันตรงๆได้ไหมสักคำไม่ต้อง

กันตรงๆอะ มั้ง

ว่าแล้ว

อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้ค่ะ

เดี๋ยวพี่โทรไปยืมตังค์อีกเหมือนเดิม

พี่บอกตรงๆไปเลยพี่บอกตรงๆไปเลยล่ะ

ทั้งคุณจิตแล้วก็ น้องการ์ตูนด้วยค่ะ
นี่คือการใช้ตัวช่วยแผ่นที่สองของคุณกัน
ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าคุมเคลืออยู่

ตัวคุณกันก็ยังไม่แน่ใจ ว่ามันจะเป็นอันไหนกันแน่
เพราะฉะนั้นตัวช่วย ยังมีสิทธิ์ใช้อีกหนึ่งแผ่นนะครับ
คุณกันครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ทำไมอะคุณกัน

เพราะฉะนั้นก็มาเริ่มการแข่งขันกันเลย

มูลค่าสี่หมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สาม

โทรมา ฝาก

เป็นเจ้าของ
เป็นแฟนของเธอใช่ไหม หรือเป็นใคร ถึงโทรมาเรียกมาร้อง
ถ้าหัวใจมีเจ้าของ บอกตรงๆสักคำได้ไหมไม่ต้องรอกัน
นั้นทำพลาดไป สิ่งที่ใจรู้ไม่เท่าทัน บอกเขาให้ที
ว่าฉันก็ยังเสียใจ อยากเป็นคนรัก ไม่ได้อยากเป็นชู้
ถ้าฉันรู้ ฉันจะรักเธอไหม
ความผิดของฉันคือไม่รู้และไม่ตั้งใจ
ไม่คิดโทษใคร นอกจากใจฉันเอง
ที่ไม่รักดี
ขอให้เราเลิกกัน
ขอให้มันสิ้นสุดเพียงแค่นี้
ช่วยโทรบอกเขาให้ที
ว่าคนคนนี้อยากรักไม่อยากเป็นชู้